ร้องได้ให้ล้าน

ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน
แล้วไปสร้างสวรรค์
อยู่บ้านท้องนานามน
อย่าลงไฟแดง
ส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน
จะพาไปรดน้ำมนต์
ล้างข่าวเป็นดาวบ้านนา จบไปแล้วนะครับสำหรับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทจากคุณหมา

ก็ร้องได้เพราะอีกแล้ว
ถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือในการร้องเพลง
ใช่ครับร้องเพลงคนไหนก็สำเนียงออกไปทางนักร้องคนนั้นเลย

แม่ใจมันเต้นตึกตักตึกตักตึกตักนะ

พยายามหลับตาร้องเลยเผื่อเนื้อมันจะลันขึ้นมามั่ง

เท่าที่ฟังดูเมื่อสักครู่ก็ไม่น่าจะมีจุดไหนที่พลาดไป

อยากให้ได้จะได้แบบบ้านมั่นคงถ้าบ้านมั่นคงซะก็

วันนี้แหละอยากให้พี่หมาได้ตังค์ไปแล้วก็ไปซ่อมแซม
ให้เสารากของครอบครัวมั่นคง

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณหมาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท คุณหมาครับ

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ได้ให้ล้าน
สู้ชีวิตของเราวันนี้พี่หมาค่ะ
สู้จริงค่ะเพลงที่สองร้องไปได้ผ่านพ้นค่ะแบบนี้
รับเงินไปทำเสาบ้านเพิ่มแล้วเป็นสองหมื่น
ในเพลงที่สองนี้นะครับจากคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ
ก็ไม่พลาดนะครับคุณหมา
พอได้ยินคำว่าร้องได้เนี่ยอารมณ์ในใจมันเป็นยังไงพี่หมา

หมานะนี่แอร์เย็นเฉียบนะไหนลองยกแขนสิ

นี่แหละมันคือพลังของนักสู้พี่หมา
ใช้พลังของความตื่นเต้นนั้นไปในทางที่ถูก
เป็นกำลังขับเคลื่อนขับดันให้เราไปในทิศทางที่ดี
นะครับตอนนี้คุณหมาได้ไปแล้วนะครับ
เพลงรับไปแล้วสองหมื่นบาทตั้งเป้าเอาไว้คือ๑แสนบาท
จริงแล้วถามว่าหนึ่งแสนเนี่ยพอไหมกับการทำบ้านทั้งหมด
ไม่พอ แต่เขาตั้งเป้าไว้เพื่อให้เขาแตะถึง ไม่พอครับ
ไม่ไม่อยากตั้งเป้าสูงเกินไปกลัวทำไม่ไหวแล้วผิดหวัง
เพราะจากแสนนึงเนี่ยอีกเพลงหนึ่งก็เป็นสองแสนแล้ว
อีกเพลงหนึ่งก็เป็นสามแสนนะฮะอย่างน้อยผมว่า

ที่นี่ค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ก็มาดูกันในครั้งต่อไปนะครับว่าคุณหมาจะทำได้หรือไม่นะครับ
เราจะสามารถผลักดันให้ผู้ชายคนนี้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
เป็นหน้าที่ของเขานะครับที่จะต้องทำให้ครอบครัวอยู่ได้
ครอบครัวจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีบ้าน

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในครั้งต่อไปนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
แต่จบรายการของเรานะคะ

กับการตอบคำถามสี่ข้อกับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท

ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่แหละ มาแล้ว เราป่วยเจ็บอะไรเขาไม่เคยทิ้งเราอะ ไปหาหมอไปทิ้งนอนเจ็ดวันเลยก็หมดแล้วสามสี่หมื่นเขา

ผมไปหาหมอหมอบอกว่าให้ฉีดยาแก้ปวด
พอฉีดปุ๊บยายังไม่ทันจะหมดเข็มเลย

ชักเลือดออกทางตาเลย

ช่วงที่ขี่รถมาหาหมอเนี่ย
ผมก็จะหลับเขาก็จะเรียกอย่าหลับนะอย่าหลับนะ
ถึงวันที่เราลำบากมากเขาไม่ทิ้งเรา
แต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้
เป็นตัวแทนให้ชุมชน คุณหมาร้อง